ยาของบิ๊กโจ๊กนะครับท่านผู้ชมครับ
ดรสิรินัดดาหักพานนะฮะ
หรือว่าคุณกุ๊บอันนี้ชื่อเล่นนะ

เป็นทายาทของเฮียชานักธุรกิจใหญ่ของสงขลา
เหมือนที่น้องมิ้นเล่าให้ฟังนะครับซึ่งคุณพ่อเพิ่งเสียชีวิตเมื่อมีนาคมปีหกห้า
ทางดรสิรินัดดาเนี่ยจบมัธยมปลายจากโรงเรียนวรนารีเฉลิมจังหวัดสงขลานะฮะ
แล้วก็ไปต่อปริญญาตรีนิเทศศาสตร์วิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์ที่มรังสิตนะครับ
จบปริญญาโทนะฮะศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาอาชญาวิทยาและงานยุติธรรมจากมมหิดล
จากนั้นดรสิรินัดดาก็ลาออกมาทำธุรกิจส่วนตัวนะครับนำเข้าอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์
เปิดคลินิกเสริมความงามนะฮะ มีนำผลิตภัณฑ์ยาสีฟันนะครับแล้วก็แชมพูสมุนไพร
สิริชมพูสูตรสมัยคุณยาย ที่ผลิตออกมาส่งขายต่างประเทศด้วย
ส่วนเส้นทางสู่การเป็นมาดามกุ๊บ ภรรยาของรองพบตรบิ๊กโจ๊ก
ที่โรงเรียนมหาวิทยาวุฒิจังหวัดสงขลานะครับส่วนทาง
ดรศิรัตดาเนี่ยก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนวรนาลีเฉลิมสงขลาเหมือนกันนะครับ
จากนั้นก็ตัดสินใจแต่งงานกันนะครับ
แต่กว่าจะได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันก็ต้องผ่านอุปสรรคหลายอย่างนะฮะ

เพราะคุณพ่อเนี่ยมองตั้งแต่ตอนตอนรักในวัยเรียน แล้วส่วนหนึ่งคือคุณพ่อเป็นนักธุรกิจใหญ่
แต่ครอบครัวฝ่ายชายเองก็เป็นข้าราชการคุณพ่อของบิ๊กโจ๊กท่านก็เป็นตำรวจคุณแม่เป็นครูนะ
ที่บ้านก็เลยเอ๊ะจะยังไงจะควรจะได้แต่งงานกับนักธุรกิจอะไรด้วยกันไหม
แต่สุดท้ายบิ๊กโจ๊กก็ฝ่าฟันพิสูจน์ตัวเองนะฮะสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารนะก็ต้องห่างกันไปนะครับ
ตอนที่บิ๊กโจ๊กไปเรียนโรงเรียนในร้อยนะฮะเป็นตำรวจก็ต้องเขียนจดหมายคุยกันตลอด
คุณกุ๊บกิ๊บบอกว่าสมัยนั้นเนี่ย ถึงขั้นถูกคุณครูเอาจดหมายไปเปิดอ่านหน้าเสาธง
ตอนนั้นก็อายมากนะข้อความที่ฝ่ายชายเขียนมาหาเนี่ย

แต่ก็โชคดีมากเขาเขียนมาด้วยข้อความที่เต็มไปด้วยความสุภาพ
ก็เลยเกิดความประทับใจแล้วก็ศึกษาดูใจกันมายาวนาน
เติบโตมาหน้าที่การงานมั่นคงกันก็เลยแต่งงานกัน
แล้วก็ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมาตอนนี้เนี่ยคือเจ็ดปีแล้วนะฮะ
คบหากันยี่สิบห้านะแต่งงานอีกเจ็ดนะฮะ
ก็รวมเป็นสามสิบสองปีแล้วที่อยู่ด้วยกันมา
คือทาง ภรรยาของบิ๊กโจ๊กเนี่ยบอกว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาหลายปี นะ
ซึ่งอาชีพตำรวจของบิ๊กโจ๊กเนี่ยทำให้คนทำให้มองคนออก
แล้วก็รู้ว่าใครจะเข้ามาหาเราแบบไหนทางไหนเรียนรู้ถึงวงจรแล้วก็สัจธรรมของคน
บ่อยครั้งถูกโจมตีด้วยข่าวด้านลบแต่ก็ต้องยืนเคียงข้างกันให้กำลังใจกัน
อดทนเพื่อผ่านเหตุการณ์ร้ายด้วยกัน
ตัวของคุณกุ๊บเองก็ค่อยก่อร่างสร้างตัวบุกเบิกธุรกิจของตัวเอง
แบบไม่พึ่งเงินที่บ้าน แล้วก็สามารถสร้างครอบครัวมาจนถึงมีวันนี้
ปีกว่าที่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันตามหน้าสื่ออาจไม่ค่อยเห็นคุณกุ๊บนะฮะ
แต่หลังบ้านเนี่ยเป็นคนที่อยู่เคียงข้างบิ๊กโจ๊กตลอดในทุกช่วงชีวิตให้กำลังใจกันมาตลอด
ทีนี้ก็มีอีกคำถามหนึ่งตอนที่ มีงานศพ การเสียชีวิตคุณพ่อของบิ๊กโจ๊กใช่ไหม
แล้วก็มีการเลี้ยงขอบคุณอันนี้ภาพในงานที่จะเห็นพี่เอสุปชัย
ผู้จัดดาราชื่อดังเนี่ยไปร่วมงานด้วยตลอดนะฮะ
หรืองานเลี้ยงขอบคุณบุคคลที่มาช่วยงานของบิ๊กโจ๊กนะฮะ
ที่ขอบคุณคนที่มาช่วยงานคุณพ่อเนี่ยก็มีภาพพี่เอก็ไปถ่ายภาพ
แล้วก็มีมินนี่ติดไปด้วยอะค่ะนะฮะตอนนี้พี่เอก็ถูกสอบถามอยู่ว่าเอ๊ะตกลงไปแบบไหน
อะไรอย่างไรรอฟังพี่เอกชี้แจงเนี่ยนะฮะเรื่องนี้ทางคุณกรุ๊ปนะฮะ
ภรรยาบิ๊กโจ๊กบอกว่าที่พี่เอสุภาชัยเนี่ยไปปรากฏภาพต่าง
หรือว่าได้เจอเจอกันหรือว่าบางภาพมีมินนี่อยู่ด้วยเนี่ย
อย่างใกล้ชิดนะฮะถึงขั้นไปช่วย งานต่างเยอะแยะไปหมด
รุ๊ปเนี่ยนะฮะก็จะเอาไปโพสต์ลงอินสตราแกรมตลอด
แล้วก็แท็กชื่อภาษาอังกฤษเอาไว้นะฮะสิริไทยแลนด์
อ่าเป็นแบรนด์ของมาดามกรุ๊ปด้วยนี่ใช่ไหมอ่า
ความสัมพันธ์ระหว่างพี่เอกับบิ๊กโจ๊กก็นอกจากเป็นคนใต้เหมือนกัน
ก็คาดว่าจะผ่านมาจากทางฝั่งของภรรยาของบิ๊กโจ๊กด้วยนะฮะ
พบว่าตอนที่พี่เอถูกคนใกล้ชิดขโมยกระเป๋าแบรนด์เนมไปขายเนี่ย
ก็มีบิ๊กโจ๊กนี่แหละที่เข้ามาช่วยดูแลคดีนี้ด้วยนะฮะ อ่า อืม